อีกคลิปหนึ่งตามมาติดเลยค่ะคุณผู้ชม
เป็นฝ่ายหญิงที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่

ตัวเธอเองเนี่ยก็โดนแฟนนุ่มโดนคนรักเนี่ย
ตบตีแล้วก็ทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
สภาพที่ออกมาไลฟ์ก็หน้าตาบวมปูดตาเกือบปิด

อยู่กันมาสามปีต้องทนมาตลอด
ถึงขั้นเคยคิดจะฆ่าตัวตาย
ชาวเน็ตเขาก็มาแสดงความเห็นกันค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันนะคะ

แล้วไง ตุนเจ็บไง ตุนอยากเอาคืนไง

แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตูนเป็นแบบนี้นะ
เจ็บปางตายก็เป็นมาแล้ว
ถึงขั้นกระโดดตึกหนีก็มีมาแล้ว นี่แหละค่ะ
เท่าที่ฟังคือผู้หญิงเขาก็ระบายความรู้สึกบอกว่าก็ถูกผู้ชายทำร้าย
แต่ว่าสิ่งที่เขาทำไปเขาก็ประชดผู้ชายเหมือนกัน
เขาก็ทำหลายอย่างอยากเอาคืนผู้ชายเหมือนกันนะฮะ
รวมแล้วก็ตัดเพาะเรื่องที่ทะเลาะกับแฟนนั่นแหละ
โยนบุหรี่ไฟฟ้าทิ้งจนถึงขั้นตบตี
ใบหน้าของเธอทั้งเบ้าตาขวาเขียวช้ำ
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตบตีกันก็บ่อยค่ะ
โดยเฉพาะหลังเนี่ยแฟนติดยา ครับ

หาเรื่องว่าเธอไปนอนกับผู้ชายอื่นแล้วก็ตบตี
รวมถึงยังบอกด้วยว่าติดยาไม่พอติดพนันฟุตบอลอีก
ตอนนี้ติดหนี้ไม่มีเงินใช้
บอกที่ผ่านมาเธอต้องเลี้ยงดูฝ่ายชายมาโดยตลอด
ทนแบบนี้มาเกือบสามปีแล้ว
แล้วก็อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่า
เคยฆ่าตัวตายมาแล้วครั้งหนึ่งด้วยการกระโดดตึก

อย่างที่บอกโลกโซเชียลมันเสรีนะคะ

แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในวงกว้าง

ทำไมเดี๋ยวนี้ผู้ชายชอบทำร้ายผู้หญิงจัง
บางคนก็บอกไม่น่าคิดสั้นด้วยการฆ่าตัวตายเลยนะ

ถ้าทำร้ายกันขนาดนี้ไม่น่าที่จะต้องทนอยู่
ถ้าทนอยู่เพราะรักคงคิดสั้นมาก
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ขึ้นหน้าจอให้ดูค่ะ

ออกมาไลฟ์แบบนี้ออกมาพูดแบบนี้เนี่ย
มันจะกลายเป็นการประจานตัวเองนะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนตัดสินใจก็คือผู้หญิงคนนี้

ต้องเลี้ยงผู้ชายทนมาเกือบสามปี

ความคิดเห็นชาวเน็ตเขาก็แตกต่างกันออกไปนะคะ

รักตัวเองห่วงตัวเองให้มากกว่านี้ก่อนไหมแล้วค่อยมาไลฟ์
คือนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านของสุขภาพจิต

เกี่ยวกับเรื่องของการไลฟ์ต่าง
การไลฟ์ทำร้ายร่างกายการไลฟ์ฆ่าตัวตายนะครับ
โดยบอกว่าการไลฟ์แบบนี้
อาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากยิ่งกว่าก็คือการไลฟ์แบบนี้
นั่นหมายถึงเป็นการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ
ดังนั้นทางญาติหรือทางคนใกล้ชิดที่พบเห็น
คนใกล้ชิดของเราไลฟ์อะไรแบบนี้
เราต้องรีบเข้าไปช่วยเหลืออย่าคิดว่าไม่มีอะไร
อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมองว่า
เอ้าก็เดินออกมาสิทนทำไมล่ะ
บางคนเนี่ยเขาอาจจะอยากออกแต่มันออกไม่ได้มันติดจริง

ทำให้คนใกล้ชิดต้องเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น
เห็นใจกันช่วยเหลือกันให้กำลังใจกันดีกว่าไป

ครับ นะฮะฝากไว้สำหรับเรื่องเหล่านี้นะครับ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตเหลือเกิน